โอ้โหหลายคนเห็นใจมากเป็นคุณแม่ค่ะ
อุ้มลูกอ่อนวัยแค่สิบเดือนออกมาอัดคลิปขอความช่วยเหลือ
ไปมาห้าโรงพยาบาลแล้วลูกเนี่ยไข้ขึ้นสูงร้องไห้ไม่หยุดเลย
ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเลยเพราะว่าทั้งตัวเธอและลูกเนี่ย
โควิดสิบเก้าคือตอนนี้โรงพยาบาลก็เต็ม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ น้องไข้ขึ้นหนักมากเลย ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเลย นี่โรงพยาบาลที่สี่แล้วก็
ไม่รับอะ อยู่หน้าโรงพยาบาลเป็นชั่วโมงแล้วอะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ใครรู้จักช่วยหาที ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วอะ
ที่กรุงเทพมันเต็มหมดแล้วอะ
พี่คะทำไมเข้าไม่ได้อะคะ
ไม่พี่เด็กแค่สิบเดือนเองเขาแย่แล้ว
แล้วความเป็นจริงโรงพยาบาลเขาต้องหลับนะพี่

สี่แล้วพี่ก็ไม่รับอะ

ลูกหนูก็แย่อะพี่
แล้วความเป็นจริงคุณเป็นหมอคุณต้องมาช่วยคนไข้ดิ
เนี่ยค่ะโอ้โหคือหัวอกคนเป็นแม่
แล้วสำหรับเด็กที่อายุน้อย

ช่วงนี้เวลาป่วยเวลาเป็นหวัดเวลาอะไรอย่างนี้

แล้วก็อย่างที่คุณแม่เขาพูดในคลิปเลยค่ะว่า

ทุกที่ปฏิเสธที่จะให้การรักษาค่ะ

ก็คือจุดที่สี่ที่โรงพยาบาลที่สี่แล้ว
โดยบอกเธอทางโรงพยาบาลบอกเธอว่าให้มาติดต่อใหม่ในเวลาทำการ

คนเป็นแม่ใจสลายแล้วว่าไม่ได้พูดถึงตัวเองเลยนะคะ
บอกว่ายังไงก็ได้คือแบบลูกเธอจะแย่แล้วอะ
คือร้องไห้แบบใจสลายจริง

เป็นโรงพยาบาลแห่งที่ห้า
ซึ่งพ่อเด็กกำลังคุยโทรศัพท์กับคุณหมอ
ซึ่งบทสนทนาที่คุยกันนะคะ
ลักษณะก็ไม่ได้ต่างจากสี่โรงพยาบาลที่ผ่านมาก็คือ
ไม่สามารถรับน้องเข้ารักษาได้
อันนี้มาอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ก็ไม่รับนะคะ
เนี่ยค่ะเธอก็บอกว่ามาถึงแล้ว
แต่ก็ไม่มีใครรับให้การรักษาเลย
โรงพยาบาลแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เพราะดีนะคะเมื่อเช้าค่ะ
เฟซบุ๊คของนายเอกพบเหลืองประเสริฐ

บอกว่าประสานทางผอโรงพยาบาลภูมิพลแล้ว
และตอนนี้น้องเด็กทารกวัยสิบเดือนคนนี้เนี่ย
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลแล้วค่ะ

คือการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกแรกๆ

แต่ระลอกนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน
เราเห็นปัญหานี้คนพูดถึงคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะ

เตียงไม่พอในการรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเข้ารับการรักษา
คือถ้าจำได้ก่อนหน้านี้กัสจังอะค่ะ
นอนรอหมออยู่ที่บ้าน๓วัน
ผู้จัดการต้องเหมือนกับว่าโพสต์ไอจีว่า
ตอนนี้ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนที่จะว่างรับตัวเข้าไปเลย
นี่นะคะปัญหานี้เดี๋ยวเรามีข้อมูลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับสายด่วนด้วยนะคะให้โทรศัพท์ไปสอบถามได้

คนที่มีการโพสต์เรื่องนี้นะคะ

เธอบอกว่าเธอกับลูกเนี่ยไปเที่ยวที่
หัวหินประจวบคิริขันห้าเมษายนที่ผ่านมา
แล้วเธอก็ไปเดินห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ที่หัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์หก เจ็ด เมษายนนะคะ
แล้วเธอก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
แวะรับลูกที่บ้านแม่ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี

บอกว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ทั้งสามคนไม่มีอาการป่วยเลยค่ะ
จนบ่ายโมงสิบเมษายน
กับลูกเริ่มมีอาการผิดปกติ
เธอเริ่มเจ็บคอมีไข้
ส่วนลูกวัยสิบเดือนไข้สูงเลยนะคะ
วัดไข้ได้ สามสิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียสคุณผู้ชม

สูงมากนะ เธอเลยบอกว่าอยากให้สามีพาเธอไปโรงพยาบาลไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
โรงพยาบาลแรกไม่รับตรวจนะคะไม่รับตรวจสามีพาเธอไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งที่สอง
เพื่อขอตรวจตามปกติ ทางโรงพยาบาลบอกว่าให้ตรวจแบบด่วนก่อน
ผลรอบแรกออกมาบอกว่าเธอและลูกติดโควิดสิบเก้า
แต่สามีไม่ติดเธอก็เลยตัดสินใจขอตรวจอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน
ผลรอบสองออกมาว่าเธอและลูกติดโควิดสิบเก้าแต่สามีของเธอไม่ติด
ก็คือผลเหมือนเดิมนะคะ คุณหมอบอกว่าขอตรวจสามีเธออีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ให้รอผลวันที่สิบเอ็ดเมษายน เธอกับลูกอาการเริ่มหนักขึ้นนะคะ
ไข้ขึ้นสูงต่อเนื่องเลยเธอก็ขอให้ทางโรงพยาบาลที่ตรวจเธอค่ะ
รับเธอกับลูกเข้ารักษาได้ไหม โรงพยาบาลบอกว่า
ที่นี่ไม่รับรักษาโควิดสิบเก้า จ่ายยาให้แล้วก็ให้กลับไปรอที่บ้านก่อน
เธอก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลใกล้ไปอีกที่นึงอะค่ะ
ไปขอให้รักษาลูกเธอเป็นกรณีฉุกเฉินคือเธอไม่ได้บอกให้รักษาเธอด้วยซ้ำนะ
ให้รักษาลูกเธอเป็นกรณีฉุกเฉิน ทางโรงพยาบาลปฏิเสธนะคะ
แล้วก็ให้คำตอบเหมือนเดิมบอกว่าที่นี่ไม่รับรักษาคนไข้โควิดสิบเก้า
แล้วเธอก็ไปโรงพยาบาลอีกหลายแห่งไม่มีที่ไหนรับเธอกับลูก
แล้วก็บอกให้เธอกลับบ้านไปก่อนแล้วทางโรงพยา
บาลบอกว่าก็เด็กยังอาการไม่หนักมากให้กลับไปรอที่บ้าน ไข้ สามสิบเก้าจุดห้า นะคะ เขาไล่กลับเหมือนกันว่าเต็มแล้วอะไรเงี้ยให้มาอีกแปดโมงแล้วทีนี้หนูก็บอกว่าหนูไม่กลับแล้วหนูเหนื่อยหนูก็ร้องไห้ใส่เขา เขาก็บอกว่า
เออเขาไม่รับปากนะว่าจะมีห้องให้หรือเปล่า หรือถ้าไม่งั้นก็บอกว่า ครับ
ถ้าเกิดลูกยังดีก็กลับไปพักที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเขาจะเรียก
โทรไปเรียกทีนี้ผมก็บอกว่าผมอยากจะเอาเด็กมารักษาไม่ใช่ว่าให้เขาสาหัสแล้วผมถึงมา
มันไม่ใช่ เออเขาบอกว่าต้องให้มันหนักกว่านี้ก่อนตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่เห็นเป็นไรเลย อ๋อครับครับ
ยังปกติ ถ้าปกติแล้วเขาจะเป็นโควิดทำไมอะ อ่า
นี่ค่ะนี่คือคำตอบที่สามีภรรยาคู่นี้ได้รับจากโรงพยาบาลห้าแห่ง
เขาก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
ตั้งแต่บ่ายช่วงบ่ายของวันที่สิบเมษายนลากมาจนถึงกระทั่งตีสี่ค่ะ
เช้ามืดวันนี้สิบเอ็ดเมษายนนี่ค่ะนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมนะคะประสานกับทางพลอากาศตรีหญิงอิสรยาสุขเจริญ
อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชขอให้ทางผอช่วยพิจารณาเป็นการด่วน
พอก็เลยตัดสินใจเองเลยรับคนไข้แล้วก็ให้นายเอกพบเนี่ยประสานให้คนไข้มาที่โรงพยาบาลภูมิพล
โดยนายเอกพบเนี่ยก็บอกว่าเขาได้รับเรื่องมาตอนตีห้านะคะ
เพราะมีคนโทรศัพท์มาแจ้งว่ามีเด็กสิบเดือนไข้สูงสามสิบเก้าองศา
ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษาเลยเขาก็เลยรีบประสานกับทางโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
สังกัดกรมแพทย์ทหารอากาศกองทัพอากาศอยู่ในพื้นที่ที่เขาดูแลพอดี
โรงพยาบาลเองก็ยินดีจะรับเคสนี้ถึงแม้ว่าก็จะมีคนไข้ในความดูแลเยอะอยู่แล้วก็ตาม
เขาบอกว่าโอ้โหเคสขนาดนี้เขาทนดูไม่ได้จริงเพราะว่าไข้เด็กสูงมาก
เขาบอกตอนที่เจอน้องเนี่ยน้องคือตัวแดงไปหมดแล้วแล้วน้องอาเจียนด้วยค่ะ
เขาก็กลัวว่าถ้าไม่รีบช่วยเนี่ยกลัวว่าเด็กจะเสียชีวิตนะคะ
แล้วเขาหน้าแดงไปหมดเลยก็อาเจียนตลอดเวลา
ซึ่งคิดว่าถ้าเกิดว่ามาถึงช้ากว่านี้เนี่ยผมว่าอันตรายมากนะสำหรับเด็ก
ถ้าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าทางโรงพยาบาลภูมิพลเนี่ย
มันเต็มอีกถ้าปฏิเสธอีกเนี่ยน้องไม่ตายเหรอครับ
พอแย่แล้ววันนี้ไข้ขึ้นสูงหน้าแดงมา

แล้วไปรักษาที่อื่นแล้วเขาไม่รับรักษา

รัฐบาลก็ประกาศว่า
มีเตียงเสริมมีเตียงสำรองให้ท่านอยู่แล้ว

แล้วก็ท่านส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือว่าศูนย์ประสานงานก็ได้นะครับ

วันนี้ที่ไปมาห้าโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลใหญ่ทั้งนั้นเลย

เดี๋ยวพี่ให้เตรียมเตรียมห้องเตรียมเตียงไว้ให้
แต่ณขณะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลภูมิพลก็เตียงเต็มห้องเต็ม

ว่าหลังจากที่ประสานเคสนี้สำเร็จเนี่ยโอ้โห

คนประสานเข้ามาแจ้งเหตุลักษณะเดียวกันเยอะมากค่ะ
เขาเลยอยากจะฝากผ่านทางไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ย

คนไข้ไว้ก่อนแล้วส่งต่อไปที่อื่นแทนได้ไหม

คุณแม่ของน้องวัยสิบเดือนนะคะคุณอุ้มอะ
ก็ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว

ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเธอแล้วก็ลูกด้วยค่ะ

ตอนนี้ไข้น้องลดแล้วนะคะ
ก็เช็ดตัวบ่อยแล้วก็ทานยาลดไข้แล้วก็หมอก็คอย ดูตลอดนะคะ

ขอบคุณคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะขอบคุณจริง
ถ้าไม่ได้ทุกคนคือลูกหนูกับหนูก็คงไม่มีใครมองเห็นนะคะพี่
คงไม่มีใครมองเห็นพวกหนูพวกหนูคงไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้วอะค่ะ
ขอบคุณทุกพี่นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงจะมาอัปเดตอาการอีกทีนะคะ
ขอบคุณพยาบาลที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหก็โล่งใจไปนะคะ ถึงมือแพทย์แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หายกันเร็วๆ เนี่ยค่ะ อืม